ไหนคุณชนะบอกว่าจะพาไปเข้าวัดทำบุญ
เราก็ไปที่วัดที่จังหวัดพยาวกันหน่อยแล้วกัน
มีอะไรดีเพราะว่าวัดนี้เขามีปลา

เป็นปลาที่เรียกว่าเหมือน

แต่ปลาไหลเนี่ยมันคงไม่ได้มีท่าทางอาการแบบนั้น
แต่ที่บอกว่าเหมือนสุนัขคือมันเชื่องคุณผู้ชม

มันเกาคางก็ได้ เกาคางก็ได้

เกาคางเกาพุงไปนะจ๊ะ
รูปหัวหน่อยนึงเอาเรียก

ปลาไหลทองนี่แหละค่ะมีถึงสองตัวเลยนะคะ

อยู่ที่วัดต่อมใต้ศรีมณฑล
บ้านสรรหนองเหนียวอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

เป็นปลาไหล่คู่ใจนะคะ
ของพระอธิการทองสุกเจ้าอาวาสวัด

เลี้ยงเจ้าปลาไหล่สองตัวนี้มาเมื่อสองปีก่อนนะคะ

เลี้ยงมาตู้กระจกเลี้ยงปลาแตกค่ะ

คือเขามีความเชื่อว่า

เกิดฝนตกน้ำท่วมภายในวัดอีกคุณผู้ชม

ไหลทองที่เลี้ยงไว้ก็เลยหลุดออกจากบ่อ
ท่านเจ้าอาวาสก็เลยตั้งจิตอธิษฐานนะคะ
บอกว่าถ้าหากมีบุญวาสนา
ขอให้ปลาไหลทองที่หลุดไปยังวัด

จะได้กลับมาให้เลี้ยงอีกทีหนึ่ง

หลังจากนั้นท่านก็ทำกิจปกติของท่าน
เดินไปที่บริเวณหน้าวิหารที่มันมีน้ำท่วมอยู่

ท่านก็ไปเจอว่าปลาไหลทองอะนอนสงบนิ่งอยู่ตรงนั้น

แรงอธิษฐานของท่านเป็นผล
อันนี้เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อ
ท่านก็เลยเอาปลาไหลกลับมาเลี้ยงเอาไว้

มาจากนั้นคุณผู้ชมเห็นอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ตัวสีเงินเนี่ยเพิ่งได้มาถัดจากตัวปลาไหลสีทองหนึ่งปี

มีชาวบ้านเนี่ยเขาพบปลาไหลเงินเนี่ยนอนนิ่งอยู่ในไร่กลางนา

ท่านเจ้าอาวาสก็ไปพบอีกเห็นแล้วนอนนิ่งแบบนี้ถ้าจะไม่รอดแน่

ท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานขึ้นอีกนะ

ว่าถ้าหากมีบุญคู่บารมีขอให้มีชีวิตแล้วก็นำปลาไหลเงินมาเลี้ยงที่วัดให้มีชีวิตอยู่ต่อไป

หลังจากนั้นมานะคะเจ้าปลาไหลเงินตัวนี้จากที่สภาพแบบร่อแร่นอนนิ่งใกล้จะตายอะ

กลับฟื้นขึ้นมาได้แล้วก็กินอาหารได้ตามปกติ
ท่านก็เลยเลี้ยงเอาไว้คู่กันเป็นปลาไหลเงินและปลาไหลทอง
โอ้เป็นเรื่องราวที่สืบเนื่องเล่าต่อกันมาตั้งแต่สองปีก่อนนู้น
จนทุกวันนี้ใครที่มาวัดต่อมใต้เนี่ยนะคะก็ต้องมาแวะดูปลาไหลเงินปลาไหลทอง
เอานิ้วไปเล่นกับมันแล้วก็เรียกมันมารูปคลำมันได้สบาย
เอาเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะว่ามันอาจจะมาถึงเรื่องของโชคของลาบก็ว่ากันไป
แต่สีของมันนี่เป็นสีทองบ้างเป็นสีเงินเป็นสีเผือกบ้าง
มันก็เหมือนกับเป็นความผิดธรรมชาติของมัน ผิดปกตินะของเม็ดสีพันธุ์เม็ดสีผิวของพันธุกรรมต่างนะคะ
ซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่ามันแค่เป็นจังหวะที่มาเจอพร้อมกัน
สีเงินกับสีทองส่วนเรื่องความเชื่อก็เหมือนกับว่าท่านก็เหมือนกับเมตตามาไง
ให้อาหารเลี้ยงดูมันก็อาจจะคุ้นเคยกับคนกับพระไป
ส่วนไอ้สีดำทั่วไปไม่รอด
นู่นอยู่ในหม้อต้มปลาไหลต้มเปรตเป็นที่เรียบร้อย